ได้เวลาในการเติมเต็มความทันสมัยให้กับคุณแล้ว
ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงของวันหยุดยาว
คุณผู้ชมหลายท่านหาสถานที่ท่องเที่ยวกันอยู่
วิธีการหาสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ

มีแอปพลิเคชันที่น่าสนใจมากของกรมการท่องเที่ยว

เอาล่ะเราจะหาสถานที่ท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพได้อย่างไร

ติดตามได้จากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์ได้เลยครับ
วันหยุดแบบนี้ใครที่ยังคิดไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนดี
ก็มีบริการข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวมากกว่า หกสิบ แห่ง
แต่วันนี้ขอเลือกสถานที่ใกล้กรุง
อย่างอุทยานพระบรมราชานุสรพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศลาดนภาลัย
หรืออุทยานรสองที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นจุดหมายปลายทางแรกก่อนค่ะ
สำหรับใครที่เกรงจะไปไม่ถูกกดเข้าไปในชื่อจังหวัดและสถานที่
บอกวิธีการเดินทางและระยะเวลาให้เราเสร็จสับค่ะ
พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่อุทยานรสองอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามเรียบร้อยแล้วค่ะ
ในเว็บไซต์ยังมีบอกวันเวลาที่เปิดให้บริการ ค่าธรรมเนียม รวมไปถึงแนะนำที่พักใกล้เคียงให้เลือกตามใจชอบ
การเปลี่ยนแปลงมันก็ทำให้เกิดความยุ่งยาก

พอมีการอัปเดตข้อมูลต่างๆ

เพราะปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวก็คือใช้สมาร์ทโฟนกันแทบจะ เยอะครับเป็นส่วนใหญ่
เที่ยวจนเพลินแต่กองทัพต้องเดินด้วยท้อง

แอปพลิเคชันหาร้านอาหารยอดฮิตอย่างวงในเป็นตัวช่วยค่ะ
หาร้านอาหารบริเวณใกล้เคียง
มื้อนี้แวะทานอาหารทะเลริมแม่น้ำที่ร้านน้องอุ้มค่ะ
จัดมาทั้งกุ้งแม่น้ำเผาตัวโต
ปลาหมึกผัดไข่เค็มและแกงส้มกุ้งสายบัวอร่อยแซ่บสุดๆ
ปิดท้ายทริปสไตล์มนุษยุคดิจิตอลด้วยการชมชิมช็อป
อยากแชร์ภาพสวยแชร์ให้เพื่อนดู
มีฟีเจอร์เชื่อมต่อกับโซเชียลมีเดีย
เผื่อเพื่อนใครอยากตามมาเที่ยวไม่ว่ากันค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน